นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือเครื่องรางของขลังที่กำลังดังใน
จังหวัดกำแพงเพชรคือกำลังจะบอกว่าเออมันเรียกโชคเรียกลาบ
เหมือนเรื่องผียังไงก็ไม่รู้ดิฉันเลยไม่รู้จะเกิดยังไงดี
เอาแบบนี้ก่อนละกันคุณผู้ชมเคยได้ยินชื่อว่านพญาจักรจันทร์กันบ้างไหมคะ
คุณสุภาษาคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ดิฉันไม่เคยได้ยินแต่ดิฉันมีในมือแล้ว

นี่ค่ะที่อยู่ในมือดิฉันนี่คือ
ตัวอย่างของพญาจักรจันทร์บันดาลโชค
ทีมข่าวของเราเอาไปหาไปหามา

ที่เขาล่ำลือกันว่าฮิตนักฮิตหนาในกำแพงเพชรใช่ไหม
เนี่ยบรรยายสรรพคุณกันนิดนึงนะคะ
หลายคนสงสัยว่าเอาสรุปเป็นพืชหรือเป็นสัตว

เหมือนแมลงทุกอย่างมีปีกมีขามีขน
แม้แต่กลิ่นเหมือนจักรจันทร์
ไม่ผิดเพี้ยนใครได้ครอบครองสติปัญญาดีสุขภาพแข็งแรง
เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานดีค้าขายร่ำรวย

อันนี้คือกระดาษที่อยู่ในอยู่ในซองที่มากับพญาว่านพญาจักรจันทร์ใช่ไหม
เขาบรรยายสรรพคุณวิธีบูชาคาถาบูชา
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่แหละ ว่านจักรจันทร์นี้อยู่ที่วัดน้ำดิบนะคะ
อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรหรือว่าวัดเชษวนารามค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหนี่ชาวบ้านแห่กันมาเช่าบูชากันเยอะมาก

ทีมข่าวเราได้ข่าวปุ๊บเอาต้องไปแล้วแหละ
ต้องไปดู ค่ะ มาขนาดนี้ต้องไปดูหน่อย ไปถึงตอนแรกว่าจะไปหาพระที่เป็นคนทำพิธีปลุกเสกว่านจักรจันทร์
คือพระครูประหลัดโชคชัยไม่เจอนะคะเจอพระลูกวัดก็ถามพระลูกวัดก็ได้
พระลูกวัดบอกว่าหลวงพ่อโชคชัยเนี่ยเพิ่งจะเริ่มนำว่านจักรจันทร์มาปลุกเสกเป็นเครื่องรางของขลังไม่นานนี้เอง
คือเรื่องของเรื่องเริ่มแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ที่มาของว่านจักรจันทร์
ชาวบ้านในตำบลคลองลานเนี่ยเขาออกไปหาของป่าบนภูเขา แล้วเขาไปเจอ ว่านจักจั่นเจอโดยบังเอิญ ค่ะ อืม
เก็บมาถวายหลวงพ่อโชคชัย เพราะบอกว่าเป็นของแปลกหายากหลวงพ่อเห็นปุ๊บเอาเลยตั้งขันตั้งอะไรตั้งพานทุกอย่างเลย
ปลุกเสกให้ชาวบ้านเอาไว้ติดตัวเลยค่ะบอกเอานี่นะเอาไว้เป็นให้โชคให้ลาบเท่านั้นแหละค่ะ
ว่านพญาจักรจันทร์ก็เป็นที่ร่ำลือกันแบบปากต่อปากชาวบ้านก็แห่มาที่วัดเช่าบูชากันเต็มไปหมดเลย
ทีมข่าวเราก็เช่ามาให้คุณสุภาษาราเช่ามาให้ดิฉันด้วยเหรอ
ลักษณะก็อย่างที่คุณสุภาษาราโชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้
ว่านจักรจันทร์เนี่ยจะถูกบรรจุอยู่ในซองพลาสติกใส
ข้างในมีกระดาษแล้วก็เขียนเหมือนที่คุณสุภาษาอ่านไปที่ว่าอะนี่คือว่านจักรจันทร์บันดาลโชค
เป็นพญาวาดกึ่งพืชกึ่งสัตว์ตัวปีกขาขนกลิ่นก็เหมือนจักรจันทร์ขึ้นอยู่ตามป่าลึกป่าอาถรรพ์
ชุดนี้พบในเขตป่าคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรเกิดขึ้นเป็นดงเป็นพืชล้มลุก
หัวอยู่ใต้ดินเกาะเป็นกระจุกที่ไหนมีว่านจักรจันทร์ที่นั่นก็จะมีเสียงจักรจันทร์ร้องระงมเต็มไปหมด
แต่ไม่เห็นตัว มีแต่เสียง ผีไหมล่ะ ผีจักรจันทร์อ่าเขาบอกเป็นอาถรรพ์ ผีจักรจันทร์
แล้วข้อความยังบอกด้วยนะคะว่าเนี่ยเป็นของกายสิทธิ์นะมีเทพเทวดารักษาเป็นของดีมีอาถรรพ์
ของดีกับมีอาถรรพ์มันอยู่ด้วยกันได้จริงเหรออาถรรพ์นี่มันดีใช่ไหม
มันไม่ดีไม่ใช่เหรอเขาบอกเป็นของดีมีอาถรรพ์หายากให้โชคให้ลาบมหานิยม
อะไปฟังชาวบ้านดีกว่าว่าชาวบ้านเขาคิดกันยังไง
ก็บอกว่าชาวบ้านกลุ่มหนึ่งพาผู้สื่อข่าวเราไปขุดเลยนี่นี่
พาไปขุดกับมือแบบนี้เลยนะคะว่าเนี่ยว่านจักรจันทร์มันอยู่ในป่าจริง
บอกว่าส่วนตัวเธอเชื่อเพราะอะไรรู้ไหม

เพื่อนเนี่ยเหมือนกับว่าอธิษฐานกับว่านจักรจันทร์บอกว่าขอให้ขายบ้านได้
คือเธออยากขายบ้านพร้อมกิจการของเธอที่ภูเก็ต

อธิษฐานวันเดียวเท่านั้นแหละวันรุ่งขึ้น

พอดีเนี่ยเราได้ไปอย่างเงี้ยทีเนี้ยเพื่อนเพื่อนอยากได้พอเพื่อนอยากได้ปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยอยากได้อะส่งมาให้มั่งสิทีเนี้ยก็ส่งไปให้

เฮ้ย พอได้รับของปุ๊บเขาก็บอกว่าถ้าว่า
จักรจันทร์มีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆเอ่อตึกที่เคยบอกเซ้งไว้สี่ห้าปีแล้ว ขอให้มีคนมา
เซ้ง ขอให้มีคนมาเซ้งสักทีเพราะว่าเพื่อนอยากจะกลับมาอยู่บ้านนอกแล้วเขาอยู่
เขาอยู่พัทยาอืมทีนี้พอเช้ามาสายๆมา มีเจ๊โทรมาเลยจะเซ้งตึกวัน
นั้นเลย ห้าปีแล้วค่ะ บอกขายมานานหรือยังฮะกี่ปีแล้ว ห้าปี

เชื่อพญาว่านจักรจันทร์สุดใจเลย

หลายคนอาจจะไม่อยากฟังแต่ดิฉันอยากเล่า

หลายคนก็เอ๊ะตกลงมันคืออะไรกันแน่

ชัดเจนตรงเป้าเป๊ะ ว่า

ไม่มีส่วนไหนเกี่ยวกับพืชเลยแม้แต่นิดเดียว
แต่ว่านจักรจันทร์ที่เช่าบูชา
กันอยู่นี้เนี่ยมันคือจักรจันทร์ที่ตายจากการติดเชื้อราค่ะ นึกภาพตามคือจักรจันทร์มันวางไข่บนดินเนาะ
ใช่ค่ะแล้วจังหวะที่ตัวอ่อนมันจะขึ้นมาลอกคราบบนดินเนี่ยมันจะอ่อนแอมาก
ซึ่งทำให้เชื้อราบริเวณนั้นสามารถแทงเส้นใหญ่เข้าไปเติบโตในตัวจักรจันทร์ดูดซึมสารอาหารจนทำให้จักรจันทร์มันตาย
มันก็เลยแห้งตายคาอยู่ในดินส่วนที่เห็นเหมือนเป็นพืชที่มันโผล่ออกมาตามหัวตามตัวนั่นนะคะ
นั่นคือเชื้อรานะคะ มองผิวเผินเลยเหมือนกับว่าจักจั่นงอกออกมาจากดินคล้ายๆว่าน
แต่จริงแล้วไม่เกี่ยวกันเลยและขอเตือนอันนี้คุณผู้ชมต้องตั้งใจฟังนะ
เพราะว่าคุณหมอขอเตือนมาเลยว่าบางคนเนี่ยเชื่อว่ามีสรรพคุณรักษาโรค
เอาไปบูชาเอาไปต้มน้ำเอาไปทอดเอาไปกินถึงตายนะคะบอกก่อนเลยเพราะมันคือเชื้อราที่เป็นพิษแล้วมันก็ทนความร้อนสูงด้วย
เพราะฉะนั้นเราให้ข้อมูลทางฝั่งนี้ไปนะคะ
บูชาเช่าบูชาตามความเชื่อไม่ว่ากันอย่าเอาไปกินเด็ดขาดจะต้มทอดผัดแกงอะไรไม่ได้เลยนะคะ
อันตรายมีเคสที่เกิดขึ้นแล้วด้วย
ต้มผัดแกงทอดไม่หอมอร่อยในพริบตานะ

เอาไปทานเด็ดขาดนะคะอันตรายถึงชีวิตจริง

ส่วนเรื่องความเชื่อก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ